เนี่ยแล้วรูปนั้นน่ะ มันเป็น

อืม มันมันมันเจ็บข้างในไงมัน พุทธะจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาจอม ขวัญนี่ เรา เป็นคนดูข่าวทุกช่องเพราะเราไม่นอนกลางคืนน่ะตีหนึ่งเราก็ ตื่นแล้วก็นอน หัวค่ำ ตีหนึ่งตื่น ดูไล่ ดู ดูหนังไอ้จีนหนังเจ็ดจะอาแล้วเอาเรา เออเพราะถ้าเจอเรื่องเนี้ยเดี๋ยวจอมขวัญต้อง ติดต่อมา แล้ว
ผมต้องให้ลงสะพานไปน้ำมาต้องตัวนิดเดียว
มอเตอร์ไซค์วัยรุ่นมันเฉี่ยวกระจกไป
ไอ้อัดแกรถไอ้ขนมจีนเนี่ยผมก็เคยถ้าไปส่งเองอะ
ส่งไอ้ส่งไอ้หนังสือสมาคมเนี่ยก็ต้องเอาบัตรประชาชนผมไปจน
นี่นะตัวนี้ก็ก็ก็ต้องใช้ นี่นี่วันนี้ ว่า
เราเราเจ้าของเรารับมาแต่ว่า

บอกว่าอ๋อเขาบอกขำกันอะเราบอกไม่ขำ

เราไม่เราไม่ดู อ๋อดูนี่มีที่มีคนที่เขาส่งให้กำลังใจมา ยิ่งดูยิ่งเครียด

แข็งแรงให้แม่สู้ๆแม่มันก็ลูกเรามีเพื่อนเยอะแยะ
นักเรียนในร้อยตั้งสองสามร้อยคน

ตอนนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวไอ้คนเล็กกำลังมา

ตอนนี้ก็อยากให้ลูกมาอยู่ใกล้ๆเนาะ

ลง เดี๋ยวคนเล็กมามันก็ค่อย มันก็ร้องไห้แม่ เออ บอกขอ หน้า มาก่อน อืม ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวมันก็ มา วันนี้มันไม่ได้ ไปทำอะไร ได้แล้ว วันนี้ก็ต้องอยู่มันมาเครื่องบินไง โอ้ก็จะถึงจากกรุงเทพมานี่ก็จาก ดอนเมืองมานี่ก็หลายร้อย
ตรงนี้กันนั่นแหละ แต่ตอนนี้เพื่อนบ้านก็มาให้

บางคนก็อย่าไปเข้าใกล้มันนะ เดี๋ยวจะไปพัวพัน เดี๋ยวจะไปติดคุกกับมัน บอกโอ้เขายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเลยเลยจะไปติดคุกอะไร
ไม่เป็นไร เราไม่ ซีเรียสหรอกเราไม่อายใครแล้ว เราบอกหกอันนะ ยี่สิบบาทเราซื้อมา